สวัสดีค่ะได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงเที่ยงนี้กับใบตองรัชตะวันกันแล้วนะคะ
วันนี้มาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของนักแสดงหนุ่มหล่ออย่างเจดเจดพิพัฒน์
ที่ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกหลังเลิกรากับอดีตหวานใจอย่างยิปซีคีรติ
ซึ่งหนุ่มเจดก็ออกมาเปิดเผยว่าเลิกรากันได้ด้วยดีไม่มีปัญหามือที่สามแน่นอนค่ะ
ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกหลังเลิกรากับนักแสดงสาวยิปซีคีรติ
คบหาดูใจกันมาสองปีค่ะ
โดยนักแสดงหนุ่มเจดเจดพิพัฒน์เผยว่าตอนนี้เริ่มทำใจได้บ้างแล้ว
ซึ่งสาเหตุที่ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ในสถานะแฟนนั้น
เป็นเพราะเจ้าตัวไม่มีเวลาให้ฝ่ายหญิงอย่างเต็มที่
แม้ที่ผ่านมาจะพยายามพูดคุยปรับความเข้าใจกันตลอดแล้ว
แต่สุดท้ายก็ลงเอยด้วยการจากกันด้วยดีค่ะ
ส่วนที่หลายคนมองว่าเป็นเพราะมีปัญหาเรื่องมือที่สาม

สนิทสนมกับนักแสดงสาวร่วมค่ายอย่างเบนเรวิยานานนั้น
เจ้าตัวก็ยืนยันว่าสนิทกับสาวเบนแบบพี่น้องที่ร่วมงานกันเท่านั้น
วอนว่าอย่าโยงคนอื่นมาเกี่ยวข้องเลยค่ะ
เรื่องงานทำให้ทำให้ภาระในชีวิตผมมันมากขึ้น
แล้วก็มันทำให้
เราให้เขาได้ไม่มากเท่าเดิมเท่าที่เราเคยให้
เป็นการตัดสินใจของทั้งสองคนครับ
เราคุยกันเป็นเวลานานพอสมควร
กับการที่เราจะปรับให้มันผ่านไปได้
ไม่เฮิร์ตแล้วครับแต่ว่ายังตึงบ้างครับ
เวลาเราเห็นอะไรต่างที่มันเกี่ยวกับเขา
หรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ยังรู้สึกอยู่ตลอด

แล้วคนก็อาจจะไม่เห็นภาพผมกับผู้หญิงคนอื่นเท่าไหร่

เพราะว่าผมก็เคยไปกินข้าวกับน้อง
หรือว่าไปไหนกับน้อง

น้องเพิ่งเข้ามาน้องเพิ่งเริ่ม
ซึ่งทั้งคู่ก็เลิกรากันได้ด้วยดีนะคะ
และสถานะตอนนี้ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้อีกด้วยค่ะ